ฟังข่าวผัวเมียละเหี่ยใจมาสองข่าวแล้วใช่ไหม
คราวนี้เป็นเรื่องตำรวจกับประชาชน

ทีนี้มันเป็นเรื่องเฉาเพราะอะไรล่ะมันมีคลิปออกมาแล้วเขาบอกว่า
เนี่ยตำรวจนะจะไปหาเรื่องเด็กวัยรุ่นจะไปต่อยกับวัยรุ่น

ต้องฟังข่าวนี้ให้จบนะเพราะว่าตำรวจคนในคลิปเนี่ยมาชี้แจงด้วย
แต่ก่อนที่จะให้ฟังนะว่าเขาชี้แจงว่าอะไรดูคลิปที่มันออกมาก่อนค่ะ ตำรวจ ครับ สภ.โพนสวรรค์นะครับ แก้เสื้อทำอะไรครับ
มันจะไปต่อยกับประชาชนนะครับ โอ้โห มึงเจ๋งมากใช่ไหม โอ้ยเอ้ย มึงผู้รู้กฎหมายมึงทำแบบนี้ได้ไง นี่คุณผู้ชมที่ถอดเสื้อนั่นน่ะ ตำรวจ ใช่ค่ะ ทีนี้มันก็มีคำถามเหมือนกันนะ เอออันนี้ตอนแรกเนี่ยตำรวจจริง อืม อ๋อ คือใส่แต่ยีนใช่ไหม อา
หรือเปล่า แล้วเอาถอดเสื้อทำไม แล้วพุ่งตรงจะไปหาวัยรุ่นจะไปหาชาวบ้าน
เอาจะไปต่อยเขาแบบที่ในคลิปบอกเหรอเรื่อง นี้จริงๆ เราก็ต้อง ฟังทั้งหมดทุกด้านนั่นแหละ มึงผู้รู้ กฎหมายมึงทำแบบนี้ได้ไง ฮะครับ

ชี้แจงให้ฟังว่าวันที่เกิด เหตุนั้นมันเป็นงานวันลอยกระทงจำนวน

แล้วคืนนั้นจริงทางพันธุ์ตำรวจโทปริญญา

แล้วจาก การ ถามเจ้า ตัว มึง เจ๊งมากใช่ไหม
ทางพันตำรวจโทปริญญาก็ยืนยันค่ะคุณผู้ชมบอกว่า
ผมไม่ได้ทะเลาะกับชาว บ้านผมไม่ ได้ทะเลาะกับวัยรุ่นนะ มี ผู้รู้ กฎหมาย มี
แต่ว่าหลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยมันมีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาทะเลาะกันอยู่

ตัวพันตำรวจโทปริญญาเนี่ยก็เลยจะไปห้ามจะไปตักเตือน
ผมไม่รู้หรอกนายผมไม่รู้ว่ามีคนถ่ายคลิปไปแล้วก็ไปแชร์แบบนี้
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกกับผู้บังคับบัญชา ครับ
แล้วเดี๋ยวจะบอกต่อนะว่าเรื่องนี้ยังไง
ทีนี้คุณผู้ชม ทางผู้กำกับเนี่ยเขาก็เลยบอกบอกว่าอะ
แต่ว่าพอมันมีคลิปไปแชร์ไปในโซเชียลเนี่ยผมก็ตั้งกรรมการสอบแล้วแหละ
เดี๋ยวต้องดูนะว่าพันตำรวจโทปริญญามีความผิดหรือเปล่าถ้า
ผิดจริงเดี๋ยวต้องดำเนินการทางทางวินัยอะ ทีนี้ฝั่งเจ้าตัวบ้าง ถามพันตำรวจโทปริญญาหน่อยค่ะครับ เออเออ

คือออกมาชี้แจงแบบนี้บอกว่าคลิปนี้เข้าใจผิด

คือผมเนี่ยไม่ได้ไปหาเรื่องใครผมไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครนะ
แค่ผมจะไปห้ามกลุ่มวัยรุ่น
คือกลุ่มวัยรุ่นเขาจะทะเลาะกันอยู่ก็คล้ายกันกับที่บอกผู้บังคับบัญชาแหละ
แต่อย่างหนึ่งที่ฟังแล้วก็ยังแบบเอ๊ะยังไงนะ
คือเขาบอกว่าตอนนั้นไม่ใช่เวลาราชการ
คือดู ภาพมันดูมืดนะคุณผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าแกเข้าเวรหรือยังไง โอ้โห จริงมากใช่ไหม
คือเขาบอกว่าตอนนั้นผมกำลังจะเลิกงานฟังดีนะ
ก็ เลยกำลัง ถอดเสื้อชุด ทีมรถมอเตอร์ไซค์วิบากที่ทีมงานเอามาให้มึงผู้รู้กฎหมาย มึงทำแบบนี้ได้ไง
พอกำลังจะเลิกงานกำลังจะถอดชุดปั๊บอะถอดแล้วแหละ
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันผมยังไม่ได้ทันใส่เสื้อผมเลย
ผมก็เลยแบบเฮ้ยนี่ทะเลาะกันใช่ไหมผมก็อะเข้าไปเข้าไปห้ามแล้วกัน
แล้วจังหวะตอนที่ไปห้ามกลายเป็นว่ามีคนมาถ่ายคลิปไว้
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะแต่อีกคำถามหนึ่งที่ถามอะ
เมาไหมคะ อยากรู้เมาไหมคะ ตำรวจนายนี้บอกว่ายังไง ตำรวจ สพ สวรรค์ นะครับ
ก็ ผม ก็ดื่มเล็กน้อย ย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะแก้เสื้อ ทำอะไรครับมันจะ ไปต่อย ประชาชนนะครับครับ
ย้อนกลับไปตรงที่ว่ากำลังจะเลิกงาน
แสดงว่ายังไม่เลิกงานนะเด็ แล้วดื่มเล็กน้อย
เอาแล้วดื่มเล็กน้อยนี่แปลว่าอะไรอะ ดื่มในเวลางานเหรอเอ๊ะ
ยังไงนะคุณผู้ชม ขณะปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าเนี่ย
ซึ่งถ้าเกิดว่า ทาง ผู้บังคับ บัญชาเนี่ยไม่มี ใครรู้จักมึงหรอกตอนนี้
จะรักษาเรื่องภาพลักษณ์ขององค์กรอันนี้ก็ต้องพิจารณา

แต่ก็ต้องดูเรื่องการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยของตำรวจนายนี้ก่อนไง
ครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีการลงโทษทางวินัยหรือเปล่านะ